สวัสดีครับ
สวัสดีครับและอยู่ล่างมาจัดวิจัยสบัตรกับเรา๓คนในคู่กันสบัตรคราว
มาเจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณจูน้องครับ
เคยเหลือหรือเปล่า โอ้คือเงินเข้ามาแล้วก็หมุนไปเอออะมันก็เป็นวัฏจักรอะเนาะ บางคนก็ไปเก็บที่นู่นเก็บที่นี่ลงทุนนู่นลงทุนนี่ส่วนผมเนี่ยเงินผมอยู่อยู่ที่เดียวเลย ที่ไหน
อยู่ในความทรงจำมันหายไปหมดแล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้เรื่องราวข่าวสารก็มีให้ได้คุยกันอีกเยอะนะครับซึ่งมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตาม
นั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด หนุ่มใหญ่ถอยกระบะเข้าบ้านถูกมอเตอร์ไซค์เบียดของขึ้นชักปืนยิงใส่เรื่องราวจะจบอย่างไรต้องติดตาม เปิดวงจรปิดจับภาพอุบั
ไล่บี้ชนรถชาวบ้านไปหลายคันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้คู่กัด สะบัด ข่าว คู่กัดสะบัด ข่าว กรีดกราดกรีดกราดกันมาคนอื่นเขากรีดคุณนอนมาหาวมาบิดบิดขี้เกียจอะไรคะ เออบ่ายๆอะ มีวิธีให้หายง่วงไหมจูด้ง อ๋อมีมีคุณชนะครับบ้านคุณชนะถามนิดนึงแมว
ดื้อไหมฮะ ใช่แมวคุณชนะแมวเหรอ จริงๆมันก็ดื้อบ้างไม่ดื้อบ้างแล้วแต่อารมณ์มันนะแมวผมมันอารมณ์ศิลปิน โอ้โห artist นิดนึง อ่าเอางี้คุณผู้ชมบ้านใครนะที่แมวที่แบบโอ้ยดื้อสุด

อย่าคุยเรื่องเงิน
เวลาที่ใช้เพื่อนไปซื้ออะไรบางอย่างแต่เพื่อนดันซื้ออันนี้มาให้
บอกว่า เออ ซื้อครีมนวด ไอ้ ครีมนวดผมอะครีมนวดผมอะ ครีมนวด มึงบอกครีมนวด ไม่บอกว่าครีมนวดนะ เอามาหาพ่อกูโดนใครกระทืบไหม บอกว่าครีมนวดกูก็นึกว่านวดหลัง ครีมนวดผมเนี่ย อ้าวเพื่อนเอ๋ย

เขาจริงเพื่อนเขาใช้ให้ไปซื้อครีมนวด
แต่ว่าพูดไม่หมดบอกเพื่อนซื้อครีมให้หน่อย
เพื่อนก็เลยไปแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือครีมอะไรรู้ไหมฮะ

ครีมนวดแก้ปวด
ก็นั้นบอกซื้อครีมนวดหมายถึงไอ้ครีมนวดผมอะ

ได้บอกว่าเอาเป็นครีมนวดผม

เพื่อนก็เลยไปซื้อไอ้ที่นวดแก้ปวดแก้เมื่อย
อันนี้สูตรเย็นด้วยใช่ไหมคะ โอ้โห เออ

แม่ผมบอกว่าจูด้งไปซื้อรถให้หน่อย

เปิดประตูมาแม่บอกอะบ้านี่ไม่ใช่รถแบบนี้ไอ้ที่

ไม่เป็นไรได้ได้ได้
ได้ยิ้มกันเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชม
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะ

กลับมาในเบรกนี้นะครับ
พูดคุยถึงเรื่องของค่าโดยสารของรถประจำทาง

เดินทางด้วยรถโดยสารเป็นประจำโดยสารสาธารณะตอนนี้ราคาเท่าไหร่
อย่างที่ฉันเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่บ่อยก็ปรับเพิ่มขึ้น
นะ อันนี้ก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์นะทั้งผู้บริโภคผู้ประกอบการก็ต้อง พบกันครึ่งทาง
แต่เรื่องของเรื่องทางกรมขนส่งทางบกกลางเนี่ยตอนนี้เขาประกาศขึ้นราคาแล้วด้วย
ไปดูกันหน่อยว่าแต่ละสายราคาเป็นอย่างไรกันบ้าง
ไปดูบรรยากาศการเดินทางด้วยรถสาธารณะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองนครราชศรีมา
ก็พบว่าอะประชาชนเขาก็เดินทางอะเนาะใช่ไหมแต่อย่างนี้ฮะ
สายนครราชสีมากรุงเทพ อืมน่าสนใจ เพราะมีคนใช้เส้นทางนี้เยอะ ค่ะ ใช่
แล้วมันต้องขึ้นราคาแล้วไงเป็นวันแรกด้วยของการปรับราคาค่าโดยสาร
มติที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลาง
ก็มีมติให้ปรับเพิ่มอัตราค่าโดยสารรถประจำทางหมวดสองก็คือวิ่งระยะทางกรุงเทพ
ต่างจังหวัดและหมวดสามคือวิ่งระยะทางระหว่างจังหวัดถึงจังหวัด
เป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าขึ้นนะกิโลเมตรละห้าสตางค์
อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพผมว่าไปดูราคารวมเลยดีกว่า

ตัวใบหนึ่งเวลาไปซื้อเนี่ยราคามันเท่าไหร่

ถ้าหากว่าเป็นรถตู้เนี่ยก็มีการปรับราคาขึ้นด้วยนะอย่างเช่น รถตู้เนี่ยเขาปรับยังไง
ก็เส้นทางนครราชศรีมาถึงกรุงเทพรถป

จากสองร้อยเก้าบาทปรับเป็นสองร้อยสามสิบสองบาท
รถตู้นครราชศรีมาขอนแก่นจากหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทกลับตัวเลขกันนิดหน่อย

มันก็สำหรับคนบางคนอาจจะได้รับผลกระทบ
ผมว่าเยอะเลยนะคุณชิสาคุณจูด้ง

ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าสำหรับราคาน้ำมันที่มันขึ้นอยู่ในขณะนี้

ถ้าสมมุตินะสมมุตินะสมมุติ

น้ำมันมันลงราคาจะลง ได้ไหม เออ เพราะส่วน ใหญ่ เวลามันขึ้นแล้วเนี่ย โอ้มันขึ้นแล้วขึ้นเลยนะ มันช้ำ จะ ลงไหม อุ๊ยน่า คิดอะคุณ จูด้ง ขึ้นเลย เออ ใช่
ใจตรงนี้แหละ เออ นั่นน่ะ ครับ จะยังไงล่ะเนาะ

ช่วยทำให้พวกเราเข้าใจกระจ่างแจ้งกันดี จริง

ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แหมไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ
มีหนุ่มคนนึงเขาถอยรถกระบะเข้าบ้าน
แต่จังหวะนั้นเนี่ยถูกมอเตอร์ไซค์เบียด
แทนที่จะลงมาคุยมาเคลียร์กันดี

ทะเลาะวิวาสแถมมีการชักปืนมายิงใส่ด้วยค่ะ
ไป ไปเลย แม่ กูเป็นใครแล้วมึงมาทำอย่างนี้กับกูอะ มึงไม่ให้เกียรติกูเลย มึงทำได้ยังไงมึงทำ
โอ้โหน่ากลัวมากนะคุณชิสา

ไอ้ช่วงตอนที่ชักปืนมาแล้วยิงแบบยิงรัวเลยอะ

ดูกันไปตามคลิปที่เห็นนี่เลย

กรกฎาคมอยู่ที่หน้าบ้านของผู้ชายคนหนึ่ง

เขาชื่อว่านายสารวุฒนานาอายุห้าสิบสี่ปี
บ้านอยู่ในซอยบางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เหตุการณ์ก็คือว่านุ่มหัวร้อนคนนี้

แล้วก็ถูกมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีเบียดชน
ทำให้คนขับรถไม่พอใจค่ะ
ลงมาต่อว่าโวยวายใส่คนขี่มอเตอร์ไซค์

เขาก็เลยลุกขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยฮะ นี่ฮะ

เขาก็โตเถียงกันอยู่พักหนึ่งเลยครับคุณผู้ชม
ก่อนที่นายสาราวุฒิเนี่ยจะไปหยิบปืนนะฮะ

ซึ่งนายฮาริสเนี่ยก็ยกมือไหว้แล้วนะ

แต่นายสาราวุฒิครับไม่ยอมให้อภัย
แถมยิงปืนใส่อีกสามนัดเลยฮะ
โดยนัดที่สองเนี่ยกระสุนเข้าไปที่แขนขวาของนายหฤทธิ์ครับ
โอ้ยแบบนี้ต้องถือว่ายิงโดนแล้วนะ ใช่ฮะ
นี่ฮะซึ่งนายหาริกเนี่ยก็พยายามที่จะเดินหนีครับ
แต่นายสารวุฒิเนี่ยก็ยังตามไปด่าครับ

โอ้ยสักพักนึงเนี่ยค่ะ
นายฮาริสโดนยิงเนี่ยก็เริ่มมีเลือดไหลจากแขนนะคะ
นายสารวุฒิเห็นแบบนั้นตกใจอะ
ถอดเสื้อตัวเองมาพันแผลให้
แล้วพยายามจะลากนายตัวฮาริสไปหาหมอ
นี่ช่วงที่เห็นว่าผู้เสียหายคนที่ขี่มอเตอร์

มามาเดี๋ยวพันแผลให้

แล้วเขามีการบอกคนที่โดนยิงบอกว่า

เออเป็นผมผมก็ไม่ไปหรอกครับ
น่ากลัวจริงนะไม่รู้อารมณ์ไหนนะคะ
ฮาดิตก็ไม่ยอมไปไงแต่สุดท้ายก็มีชาวบ้านมาช่วยแล้วโทรแจ้งคุณตำรวจ
ใช่ครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจจับนายสาราวุธครับ
ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ครับพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับนี่
ก็เลยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็เมาแล้วขับไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะพอสั่งเมาแล้วยังไงล่ะ
พนักงานสอบสวนนำตัวนายสารวุฒิมาสอบปากคำ
นายสารวุฒิบอกว่า จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้จ้ะ ว่า
ไม่เป็นไรจำไม่ได้ไม่เป็นไรมันมีภาพหลักฐานเพียบเลย

สุดท้ายญาติก็มาทำเรื่องขอประกันตัวนะคะ วางหลักทรัพย์ ครับ
ค้ำประกันเป็นเงินสามแสนบาท
ส่วนคนเจ็บนั้นทางครอบครัวของนายสารวุฒิบอกว่า
ยินดีรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดนะคะ

เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนถ้ามันเล็กน้อยเนี่ย
อย่าไปทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วยอารมณ์
จริงค่ะแต่บางทีเนี่ยอารมณ์มันขึ้นเพราะว่าเราไม่มีสติไงเราเมาไง

เมาอย่าขับแล้วก็อย่าเสพดีกว่าอย่าดื่มดีกว่านะคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันบ้างครับ
มีรถคันหนึ่งครับมาด้วยความเร็วโอ้โหตู้ม
ชนวินาสันตโรเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหกระจัดกระจายเลยคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดช่วงตีสามสี่สิบห้าครับ
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าและก็ประชาชนนะครับ
กำลังมาตลาดครับเพื่อจับจ่ายซื้อของ

ที่หน้าร้านขายกาแฟแห่งหนึ่งครับ
ดูนี่โอ้โหตูม เขาให้ฮะ โอ้โฮ นี่

เฉียดไปนิดเดียว โอ้โหแบบจะไปทางไหนดีโอ้โห
ตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าตลาดประปาเขตเทศบาลนครราชศรีมาครับ
แล้วดูคุณป้าท่านนี้ที่เพิ่งใส่หน้ากากอนามัย
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับคุณป้าท่านนี้เพราะท่านนั่งอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้เห็นและได้คุยกับเธอด้วยว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไร
นี่ครับซึ่งรถที่มาชนนี่ก็จับได้คือเป็นรถเก่งคันหนึ่ง
เขาขับมาด้วยความเร็วบนถนนมิตรภาพครับ
ฝั่งขาเข้าตัวเมืองนครราชศรีมาก็พุ่งชนรถยนต์หลายคันเลยครับ
ที่อยู่บนถนนแล้วก็จอดอยู่ริมทางครับ
อย่างเงี้ยครับ ในที่เกิดเหตุก็ค่อยไล่ไปว่ามีอะไรบ้างในที่เกิดเหตุพบรถเก๋งฮอนด้าสีบอลคนก่อเหตุในสภาพพังยับเยินนั่นแหละครับ รถเสียหายหลายคันเลยนะคะ
คันที่มาชนเขาอะนะ ใกล้กันก็มีรถเก๋งรถกระบะถูกเฉี่ยวชนได้รับความเสียหายรวมทั้งหมด ค่ะ
แปดคัน แผงขายไข่ขายผักของแม่ค้าพ่อค้าที่วางไว้ริมถนนกระจัดกระจายครับ โอ้โห
เละเทะไปหมดเลยครับคุณ จูด้งฮะ เสียหายหลายแสนเลยล่ะ
นี่ครับจากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับคนขับรถเก๋งคันก่อเหตุครับเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรนะฮะขับเขาบอกขับมาด้วยความเร็วครับแล้วก็เสียหลักพุ่งชนรถเก๋งคันข้างหน้าครับ
ก่อนที่จะเสียหลักพุ่งชนรถยนต์หลายคันที่จอดอยู่ครับ ตำรวจก็เลยไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ อืม
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ คุณจูด้งนักข่าวเราลงพื้นที่ไปเจอกับคุณป้าท่านนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไงเห็นไหม
ใช่นี่นี่ฮะเนี่ยไปสอบถามแม่ค้าผลไม้ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยคุณป้าเขาก็บอกว่า
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเออได้ยินเสียงรถมันเบรกเสียงดังอี๊ดลั่น ถนน เลย โอ้โ ห
อะไรขนาดนั้นจูด้ง ลากมายาวไงเออแล้วดูไข่ อุ้ย แตกกระจาย ลากมายาว เศษไข่

พอได้ยินเสียงแบบนั้นจากนั้นก็ตู้มดังสนั่นเลยครับ
คุณป้าก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลย
แต่ว่าโชคดีนะ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่เสียชีวิตยังไง
แต่อย่างนี้มันน่ากลัวมากเลยนะขับรถเร็วอะ
และอยู่ในเขตที่เป็นลักษณะเหมือนชุมชน

โอ้โหบอกเลยผมอ่านตามพาดหัวได้ไหม

กระบะระห่ำอ่า

ระห่ำจริงเพราะขับรถตามท้ายรถเก๋งแล้วไล่ชนเขาด้วยครับ
ปอถ่ายวิดีโอเลยถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋ง ถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋งไว้เร็ว เฮ้ยฟิล์มช่วยถ่ายดิเดี๋ยวเมม กูเต็มอีเก๋งเมื่อกี้ที่ชนกูอยู่แล้วอะ เฮ้ย มันชน อีกแล้ว เฮ้ย มันจะ ข้ามมาแล้วมัน จะข้ามมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ทำไมชนอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมทำ อย่างนั้นน่ะ ถ่ายวิดีโอเฮ้ยโทรโทรโทรหาตำรวจ
โทรดิ โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะเฮ้ยชน
ว่าอยู่ทำไมมันขับแบบนั้นวะ นั่นน่ะสิทำไมถึงทำอย่างนั้น
คนที่เขาอยู่ในรถเนี่ยก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกนะ
แต่บอกเพื่อนว่าเออโทรสิโทรหาตำรวจเอางี้ฮะ
พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้จากในภาพเนี่ยจะเห็นว่า
รถกระบะสีดำขับไล่กวดรถเก๋งคันนี้แหละฮะ
แล้วชนท้ายโอ้แถวบ้านเรียกว่าชนท้ายหลังดุ้ง เออ
เด้งเลยนะครับ ใช่แล้วล่ะครับโอ้ แล้วก็ยุบด้วยค่ะ
สุดท้ายนะรถกระบะคันนี้ก็ไปพุ่งชนท้ายรถเก๋งเสียหลักเลย
แล้วก็ตามจี้ตูดไปแบบนั้นอะคำถามเกิดขึ้นทำไมต้องทำแบบนี้
ค่ะโอ้โหขณะที่ว่ารถเก่งเนี่ยเขาก็เร่งเครื่องหนีแล้วนะ
ใช่ แต่มันหนีไม่พ้นเพราะมีรถคันหน้าก็ขับรถอยู่ไง
เขาก็กลัวจะเร่งเกินเดี๋ยวไปชนอุบัติเหตุเกิดขึ้นข้างหน้าอีก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มกว่าคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
บนถนนราชพฤกษ์ขาออกหน้าโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ครับ หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดี นี่
คุณตำรวจสพชัยพฤกษ์ลงพื้นที่มาดูเลยค่ะ
ก็เจอรถกระบะสีดำสภาพด้านหน้าพังยับค่ะเนี่ยค่ะยุบไปเลย
จอดอัดท้ายรถเก๋งสีบรอนสภาพของรถเก๋งก็หลังยุบเสียหายเหมือนกัน เออ
มีนายนครอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับสภาพเป็นไงรู้ไหมคุณ ยังไงครับ
เมาแอไม่รู้เรื่อง ตำรวจเลยตรวจวัดแอลกอฮอล์สิคะปรากฏว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึงสองร้อยสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเมาเหรอ
โหพุ่งกระฉูดเลยมากกว่ามาตรฐานนะมาตรฐานเขากำหนดไว้ห้าสิบอะค่ะ
ขึ้นหลายเท่าตัวเลย คุณผู้ชมฮะไปถามคนนี้หน่อยนายชัยพัฒน์อายุยี่สิบหกปีคนนี้คนขับรถเก๋งสีบอลคู่กรณีนั่นแหละ ใช่
เขาก็เล่าว่าเขาเนี่ยเนี่ยคนนี้กำลังขับรถจะยูเทิร์นตามปกติ จู่ๆรถกระบะคันนี้มันขับมาจี้ท้ายรถ
ตัวเขาเองนะก็ตกใจมาจี้ทำไมเขาก็พยายามจะหลีกทางให้แต่ว่าพอดีมันมีรถอยู่ข้างหน้าเขาก็ไม่ทันได้หลบอะนะ
ค่ะ สุดท้ายครับ สุดท้ายโดนชนแบบนี้คือตัวเขาเองคนขับรถเก่งคิดว่าตอนแรกเอ้ยเขาขับช้าหรือเปล่า
เออก็ยังไงล่ะพี่พี่รถกระบะทำไมไม่เบี่ยงแล้วก็แซงไป
ก็นั่นสิ สุดท้ายกระบะเร่งเครื่องชนท้ายไปแบบนี้เลยฮะ โอ้ดีนะฮะตำรวจมาทันเอาไปลองฟังเสียง คู่กรณีเล่าถึงเหตุการณ์นี้หน่อยครับ เออ
เดินมามันจะมีรถแท็กซี่กับรถเก๋งคันหนึ่งข้างหน้าผม แล้วเขาก็วิ่งมามาจี้มาจี้ท้ายเลยแล้วก็เบรกเอี๊ยดเลย
ผมก็นึกว่าผมกลับช้าหรือยังไงผมก็เลยเหยียบขึ้นไปหน่อยหนึ่งแต่มันไปไม่ได้แล้วมันติดข้างหน้าสองคัน
เขาก็ชะลอแล้วเขาก็วิ่งใส่ตั้มผมก็กดเบรกเลยผมรู้แล้วทางนี้เขาไปไม่ได้แน่เขาหนีไม่ได้แน่นอน
ถ้าผมปล่อยเขาไปได้คือเขาหนีแน่นอนตามไม่ทันแน่นอนด้วยรถมันคันเล็กไง
เดือดร้อนนะ ส่วนคนขับรถเก๋งคันสีดำที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะคะเขาก็เดินทางแจ้งความกับตำรวจแล้วเหมือนกันนะ
โดยคนขับรถเก๋งให้การว่าขับรถมาบนถนนราชพฤกษ์ตามปกติแต่จู่ๆก็ถูกนายนครเนี่ยขับรถกระบะไล่ชนโดยไม่มีสาเหตุ
แต่มาทราบทีหลังว่าเมาค่ะถึงขับแบบเนี้ย พอสั่งเมาแล้วยังไงนายนครคนขับรถกระบะบอกว่า จำอะไรไม่ได้เลย ว่า
จำได้แค่ว่าไปดื่มเหล้ากับเพื่อนย่านบางบัวทอง หลังจากนั้นภาพตัดไปเลยค่ะ ครับ
ไม่เป็นไรจำไม่ได้มาดูข่าวนี้อีกรอบนะจะได้เห็นว่าพฤติกรรมตัวเองเป็นยังไง
แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะขอโทษคู่กรณี
เบื้องต้นนะฮะตำรวจตั้งข้อหาหนักเอาไว้เลยอย่างแรกขับรถขณะเมาสุราอย่างที่สองขับรถโดยประมาทหวาดเสียว
สามขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นและสี่ขับรถประมาทเฉียวชนทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ผมละเกรงกลัวจริงๆว่าจะโดนข้อหาอื่นไปด้วย
ที่จะทำให้ถึงกับขั้นว่าเสียชีวิตอะ อันนั้นน่ากลัวเลยนะ
เพราะดูจากพฤติกรรมมันมันมันน่ากลัวไงอันนี้ผมพูดตามพฤติกรรมของการขับรถนะอะ
มีขับจี้ขับเหมือนจะเอา จี้ขับชนอย่างนี้
มีสิทธิ์โดนแจ้งอีกข้อหาที่เป็นข้อหาดักได้เลยนะ
เออแต่ให้คุณตำรวจเขาวิเคราะห์ไปตามเหตุการณ์ไปตามหลักฐานแล้วกันนะ
ซึ่งเรื่องนี้เล่าสู่กันฟังก็ไม่ได้จะโทษใคร
ก็แค่เล่าสู่กันฟังว่าให้ระมัดระวังกันด้วย ใช่ครับ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้กันบ้างครับ
แม่หมาหอนเนี่ยว่าหลอนแล้วนะครับ
แต่พี่คนนี้โอ้โหไปเปิดภาพกล้องวงจรปิด
เจอสิ่งนี้หลอนกว่านี้ครับ โอ้ ย มี อะไรอะคะว่า

คุณชนะนี่คุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ

กล้องด้านขวาล่างครับคุณผู้ชมอะดูนะฮะนี่ฮะ

มีเงาอะไรก็ไม่รู้ฮะเออโอ้โหคล้ายกับ
ได้ยินเสียงหมาหอนด้วย เสียงหมาหอนหมาเห่าด้วย
คือมาพร้อมกับเงาเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
นี่ฮะลอยผ่านกล้องไปมาแบบนี้นะครับนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิด
เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครับ
ของวันที่สองกรกฎาคมครับ

ทำไม ดึกแล้ว มันสี่ ทุ่มอะ เอาเป็นผม
ถ้าเป็นผมผมนอนต่อ ออกมาดูก็บ้าแล้ว เออ หลับไม่ลงแน่ๆล่ะ

แต่ในค่ำคืนนั้นเจ้าของเขาก็โอเคพอได้ยินแล้วก็ว่ากันไปนะ
รอดีกว่ารอให้รุ่งเช้าแล้วมาเปิดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านดู
อ่าก็เลยเห็นภาพนี้ครับครับ
เงาดำพาดผ่านหน้ากล้องแบบนี้
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปลงในแอปพลิเคชันยอดฮิต
มาดูหน่อยไอ้เงาเนี่ยมันคืออะไร
เพราะว่าในนี้มันไม่ได้มีแต่ภาพ
มันมีเสียงด้วยอันนี้น่ากลัวจริงนะ
นี่ครับ พอชาว เน็ตเขาได้ดูเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะ ขนลุกขนลุก
นี่มันคล้ายกับว่าเงาแรกเนี่ยมันเหมือนคนเดินมากเลยนะ
แต่เงาหลังเนี่ยเอ๊ะเป็นแมลงหรือเปล่าเออ
บางคนก็บอกว่าเอ๋เงาดำที่ลอยหน้ากล้องเนี่ย
ไม่น่าจะใช่แมลงนะแถมเห็นเงามีเสียงโหยหวน
เออหลังจากนั้นเนี่ยหมาก็เริ่มเห่าเริ่มหอน
แหมชาวเน็ตนี่ก็คือ
แบบว่าชงจริงเลยนะ
เทลเขาได้รายละเอียดเขาดี

วนไปวนไป ค่ะ เออ นะ ใช่ครับ เป็นเรื่องของความเชื่อ ภาพนี้จาก ติ๊กต็อก ของผู้ใช้งานรายนี้ด้วยนะครับ ใช่ครับ
ติ๊กต๊อกมีอะไรให้ดูเยอะนะคะไปดูกันต่อกับเรื่องราวของเธอคนนี้ กำลังจะขูดมะพร้าวเป็นแม่บ้านแม่เรือน ยังไง
จะเป็นมะหมี่ขูดมะพร้าวแต่เตือนไว้ก่อนว่าระวังให้ดีไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ

ล้มตึงไปเลยค่ะคุณ ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ครับ
เธอเองก็พยายามค่อยนั่งเห็นไหม
ท่าทางค่อยทรงตัวนั่งยองลงไปเดี๋ยวจะขูดมะพร้าวทำขนมทำอาหารแสนอร่อย
แต่แหมกระต่ายขูดมะพร้าวมันช่างพยศจริง
มันพยศเหรอมันพยศสิคุณมันคุมไม่ได้เห็นไหม
ทำเธอล้มตึงหงายท้องไปแบบนี้ โอ้ยดิฉันก็สงสารทั้งสองฝ่ายนะคะ น่ากลัว
สงสาร สงสารใครบ้าง สงสารอะไรบ้างฮะ
สงสารกระต่ายขูดมะพร้าวกับสงสารเธอด้วยเออแต่กระต่ายยังดีอยู่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลุกมานั่งใหม่ได้หรืออาจจะ ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมก็ได้นะ คะ หืรือเอาง่ายสุดไปซื้อไหมเออ อืมอ ม
ไปซื้อเลย ง่ายสุด มันไม่ได้รสชาติไม่ได้ความสดใหม่เท่ากับการขูดเอง ซื้อกะทิกล่องเลย อาจจะง่ายสุด
ถูกต้องเห็นด้วยยังไงก็ต้องขอบคุณคลิปนี้นะคะตักจากคุณสุนิตาเก้าห้าเก้าห้าด้วยค่ะ
มาเรื่องของอุบัติเหตุฝากเตือนกันหน่อยนะครับคือเรื่องของเรื่องนะฮะมีรถพ่วงฮะขับมาก็ด้วยความเร็วระดับหนึ่ง
แต่เรื่องของเรื่องเขาเล่นจะเข้าซ้ายปาดหน้าคันที่อยู่เลนซ้ายสุดก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ

ชนอย่างนี้ คือไอ้ตัวพ่วงหน้า พ้น แต่ข้างหลังก็ไม่พ้น มันเหมือนกับมังกรสะบัดหาง

ชนเข้าด้านข้างแบบเต็มเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ยังไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกยังไงซะ
ให้ดูกันเนี่ยเพื่อระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นรถใหญ่
ไม่ว่าจะออกซ้ายออกขวาต้องระมัดระวังยิ่งถ้าเป็นพ่วงข้าง

เผื่อระยะทางระยะเวลาด้วยนะคะ

เราลากันไปด้วยคลิปครูสาวเต้นกับนักเรียนครับ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง